เพราะชาวบ้านที่นี่เขาไปขอโชคขอลาบ
จากต้นมะค่าอายุราวกว่าหนึ่งร้อยปี
งานนี้มีอะไรให้ตามลุ้นล่ะจ๊ะไปดู

แล้วแบบใหญ่มากแล้วเก่าแก่มาก
อยู่ในเขตป่าอุทยานดอยหลวงนะคะทางเข้าวัดป่าดอยหลวง
หมู่แปดบ้านตำบ้านต่ำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
มีต้นมะค่าอายุกว่าหนึ่งร้อยปียืนต้นอยู่
มีขนาดสามคนโอบสูงสามสิบเมตร
แต่แปลกคือมันถูกกินไปด้วยกาฝาก

กาฝากมากินมะค่าเหมือนกาฝากมันมาติดอยู่ตรงต้นไม้ต้นมะค่า
แล้วมันก็พันคดเคี้ยวกันเป็นลวดลายแบบนี้ค่ะ
สวยงามมากตั้งแต่โคนต้นไปจะหลดปลายยอดลำต้นเลย
แล้วเขาว่ากันว่าเนี่ยกาฝากที่พันเกี่ยวเนี่ยรูปร่างออกมาคล้ายรุกขเทวดา
ใช่ลักษณะเหมือนเทวดายืนอยู่กลางลำต้นเลย
แล้วก็ยังมีชนโรงมาทำรังอาศัยอยู่ด้วย
คือด้วยความที่ว่าเป็นต้นไม้เก่าแก่ด้วยนะคะคุณ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาเชื่อว่าต้นมะค่าต้นนี้แหละ
มีเทวดาหรือลูกคเทวดาเนี่ยอาศัยอยู่ในนี้
ก็ตามความเชื่อเนาะต้นไม้โบราณเก่าแก่เขาเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แหละ
ก็เลยพากันนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
เอาแป้งมาหน่อยดีกว่า เอามาลูบไล้ทาถูทาถูกันหน่อย ดี
ปรากฏอะไรเลือนลางบางอย่างให้เห็น

บางคนก็เห็นบางคนอาจเขาชี้ให้ดูว่าเขาดูตรงนี้ดูแบบนี้
นี่ไงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น

แต่สุดท้ายเนี่ยคุณพี่เขาถ่ายภาพ

คุณพี่เนี่ยนักข่าวขอทรที่พยาวเนี่ย

นะ คุณพี่ดูโอเนี่ย ไปบ่อยมากเลย ใช่จะเป็น พะเยาเมื่อไหร่จะได้เจอคู่หูคู่นี้แหละ
ใช่ไปไหนไปกันนะตลอดเลยค่ะ
ดังนั้นพวกเราควรจะอยู่ในกลุ่มกับพี่เขาด้วยเผื่อได้ติดตามข่าวสารแบบทันท่วงที
ค่ะยังไงรบกวนส่งไลน์มาบอกด้วยนะคะ
นี่ขนาดน่าจะใหญ่เกินสองคนโอบอะต้นนี้
คุณพี่ก็เป็นสองคนแต่น่าจะโอบไม่มิดแขนผู้ชาย
ใหญ่มาก ใช่ ก็ถือว่าได้ไปดูธรรมชาติแหละ สวยงามต้นไม้เก่าแก่ด้วยนะคะ